ว่าตอนนี้หลายคนเริ่มจะบ่นแล้วว่าโอ้โห
เพิ่งจะได้นายกใหม่กำลังจะได้รัฐบาลใหม่
นี่จะขึ้นแวดขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ กันจริงๆเหรอ?
กระทรวงการคลังออกมาชี้แจงแล้วมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณประเทศไทยซึ่งมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ก็คือ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึงวันอาทิตย์
ก็คือสามกันยายนครับเป็นผลมาจากร่องมรสุมกำลังแรง
เลื่อนพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเชียงเหนือ
และภาคกลางปะทะกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้นครับและฝนตกหนักหลายพื้นที่
จะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
และน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้
กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่ม
มีจังหวัดได้รับผลกระทบจากมรสุมครั้งนี้
มากกว่า ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
และเรื่องนี้ต้องรู้เลยครับเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม
อย่างที่บอกไปตอนต้นหลังจากมีคนแชร์กันในโซเชียล
ว่าจะมีการปรับเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ขยับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะนำเงินที่ได้ไปแก้ปัญหาเบี้ยคนชรา
ทางกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยืนยันว่า
ณตอนนี้คุณผู้ชมย้ำว่าณตอนนี้
ยังไม่มีนโยบายขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม
เพื่อจะนำเงินมาอุดหนุนเป็นการเฉพาะตามที่แชร์กันในโซเชียลแต่อย่างใด
เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องรอดูนโยบายของรัฐบาลใหม่อีกครั้งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ เรื่องนี้แม้ว่า

และประกาศแจ้งต่อผู้โดยสารทุกท่านว่า
หากท่านผู้โดยสารมีกระเป๋าสัมภาระต้องการจะเก็บบนเก๊ะเหนือศีรษะ
สามารถแจ้งพนักงานต้อนรับบนรถพร้อมบริการด้วยความเต็มใจครับ